ที่บอกว่าถูกผู้สมัครสอสอพักดังย่านปทุมธานีทำร้ายร่างกาย
แล้วก็รักษาตัวกว่าสองปีโดยที่ไม่ได้รับการเยียวยาค่ะ
บอกว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายจนเกือบพิการ
ผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าไม่ได้รับโทษสิบกว่าปีไม่คืบหน้า
ไม่มีการเยียวยาใดชีวิตครอบครัวของเขาต้องพังลง
แต่ว่าผู้ต้องหาพยายามฆ่านั้นใช้ชีวิตสุขสบาย
มาทำร้ายเขาทำไมเขาก็ยังไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำ
นี่คือที่มีการไปโพสต์นะคะแล้วก็มี
นอกจากการโพสต์แล้วก็มีภาพเป็นภาพเอ็กซเรย์สมอง
รวมถึงใบแจ้งความที่สพคลองหลวงปฐุมธานี

ก็ปรากฏว่าโพสต์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนเข้าไปแชร์
เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามนายเน็ตอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นผู้โพสต์แล้วเขาพักอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เขาบอกว่า สิบเจ็ด ปีที่แล้ววันที่ สอง มิถุนายนปี สองพัน
ตอนนั้นอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่รังสิต
เขาเป็นนักกีฬาบาสเก็ตบอลกำลังซ้อมบาสอยู่แล้วไหลหลุด
คู่กรณีเขาเข้ามาเอาไม้หน้าสามตีที่ศีรษะเขาสามครั้ง
ล้มลงแล้วก็มาซ้ำอีกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ
ว่าทำแบบนั้นทำไมเขากระโหลกยุบ
ต้องนอนติดเตียงรักษานานถึงสองปีใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้
เคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะว่าท้อมากนะคะ
คู่กรณีกับครอบครัวก็ไม่เคยมาพูดคุยหรือมาขอโทษ
ไปแจ้งความขึ้นศาลเรื่องก็เงียบหาย
ไกล่เกลี่ยก็ไม่ได้ข้อสรุป
ครอบครัวก็ต้องลำบากในการต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
ส่วนคู่กรณียังใช้ชีวิตปกติและลงสมัครสอสอในจังหวัดปฐุมธานี
ก็สงสัยว่าทำไมลงสมัครได้ทั้งที่มีคดีความ
และอยากเรียกร้องให้ออกมารับผิดชอบค่ะ
เขาเข้าลงไปเป็นเป็นลงลงสมัครเป็นตัวแทนประชาชน
ซึ่งซึ่งเขาเขายังไม่เคยคิดเยียวยาอะไรเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ฝ่าฟันมาเยอะเหมือนตกนรกทั้งเป็น
นะครับในตอนนั้นแล้วเขาคือไม่ได้รับไม่ได้รับกรรมอะไรเลย
แถมยังลงไปเป็นตัวแทนประชาชนได้ด้วย
ขณะที่นายมนัสนันหลีนวรัตน์ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย

บอกว่ายิ่งใกล้วันเลือกตั้งกระแสการโจมตีในทุกรูปแบบ
ทั้งใต้ดินบนดินสัตว์สีใส่โครนก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ
แต่ว่าตนเองยังเชื่อมั่นในอุดมการทางการเมือง
ที่ตั้งใจมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน

ว่าจะเป็นเกราะคุ้มกันให้ตนเองได้รับชัยชนะในครั้งนี้ค่ะ